วันนี้ก็เลยมีอีกหนึ่งร้านเด็ดที่อยากจะมาแนะนำใครที่เป็นสายเส้นสายขนมจีน
ร้านนี้ค่ะปักหมุดรอเอาไว้ได้เลยคุณชนะ
เพราะเขาบอกว่าน้ำยาเขาก็เข้มข้นเส้นเขาก็เหนียวนุ่มสดใหม่ค่ะ

ไปเลยตามไปปักหมุดกันไปเลยนะคะ
ที่นี่ร้านสถานีมีน้ำยาร้านนี้เขามาในรูปแบบของอะไรคุณ
อะไร เฮ้ยผมชอบนะชื่อ ร้านอะ สถานีมี น้ำยา ใคร น้ำยาหมดไป เติม เลยรถตู้ เกม ใช่ไหม มี น้ำยาอ่า มา เติมเติมเป็นน้ำยาไก่น้ำยาป ลาได้หมด
หรือจะเติมตีนไก่ก็ได้ เฮ้ยแต่ชอบ
หาทานยากนะขนมจีนน้ำยาเท้าไก่มือไก่แบบนี้เนาะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลหรือที่เรารู้จักกันในนามตลาดหอนาฬิกา
อยู่ที่ตำบลในเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มีปลาหมึกด้วยเหรอ เออคุณดูดิมีทะเลอะ

โอ้โหมันก็จะเค็มเกลือทะเลจะบ้าเหรอ

แต่บอกเลยว่าถูกอกถูกใจคนที่ชอบกินขนมจีนน้ำยามากเลย

ทางร้านเขามีหลากหลายเมนูนะคะ
น้ำยาเขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างที่เราเห็นกัน
น้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นปลากลาย
หรือขนมจีนอันนี้น้ำยาทะเลที่บอกไป
รสชาติไม่ต้องพูดถึงดูสีดูความเข้มข้นของเขา

ข้นถึงใจรสจัดเผ็ดแต่ไม่มากเกินไป
รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดี
กลืนน้ำลายแป๊บนึง ที่สำคัญคุณดูนะเนื้อเนื้อเน้นอะจัดเต็มอะ
ตีนไก่เลือดกุ้งหอยปลาหมึกคือมาเต็ม

เจ้าของร้านชื่อว่าคุณเรวัตกาญจนะนะคะ
เขาบอกว่าสูตรของเขาเนี่ยสูตรน้ำยาขนมจีน
เป็นสูตรที่เรียนมาจากคุณแม่อีกทีนึง
ของคุณแม่ก็คือรสชาติจะต้องเข้มข้นกลมอร่อยกำลังดี
ที่สำคัญก็คือต้องไม่เผ็ดมากกินได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเอง
แล้วเนื้อแต่ละอย่างที่ใส่ลงไปเขาต้องคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะ
พร้อมใส่ใจทุกขั้นตอนและกรรมวิธีด้วยนะคะ

ทางร้านจะต้องเคี่ยวตีนไก่ให้มันนุ่มก่อน
เพราะว่าถ้าตีนไก่มาเหนียวอย่างนี้จบเลยนะคุณนึกออกไหม
คือเมนูอะไรก็ตามที่มีตีนไก่เท้าไก่จะต้องแบบละลายได้
กัดแล้วหลุดร่อนปรึ๊ดเลยอะ
ปรึ๊ดนะคุณเอาเป็นว่าใครอยากไปลิ้มลองความอร่อยนะคะ
ไปกันได้ร้านนี้ไม่แพงราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทเท่านั้น
ย้ำอีกครั้งร้านตั้งอยู่ที่ตลาดหอนาฬิกาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ขายตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ
ดูมันสะดวกดีจริงนะเอาเหมาะกับยุคอย่างนี้
ที่บางทีบางพื้นที่เขายังไม่อนุญาตให้นั่งทานที่ร้านได้
แต่วันนี้เดี๋ยวเขาจะมีมาตรการออกมารอฟังกันให้ดีแล้วกัน